กลับมาช่วงนี้คึกคักคึกคักหน่อย ใช่ค่ะ

เพลงก็ไม่มีนะคุณเนาะ

พอแล้วเพลงมีงงมีงูอะไรไม่เอา

ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้มีครบทุกเส้นเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่เส้นหมี่เหลืองเส้นวุ้นเส้น
และที่สำคัญมีเส้นมีสายเส้นสายเดี่ยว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
แต่แม่ค้าคนขายนะเขาสายเดียว เออร้านนี้นะครับชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวสายเดียว
แล้วเจ้าของร้านก็คือน้องยุ้ยหรือว่านางสาวพจนีพันเทียนอายุ สามสิบเจ็ด ปีครับ

เธอเล่าว่าหลังจากเรียนจบเคยสอบได้เป็นครูผู้ช่วย
แต่เธอสนใจการขายก๋วยเตี๋ยวมากกว่า
จึงซื้อรถกระบะมือสองมาตั้งตู้ขายก๋วยเตี๋ยว
และตระเวนขายไปตามงานต่างนะครับ
ทั้งงานวัดงานบวชงานแต่งไม่เว้นแต่งงานศพ

คือมีจุดขายที่มันโดดเด่น
ก็เลยทำให้ขายดิบขายดีแบบนี้
ต้องยอมรับดูสิลูกค้าเพียบ
คือไม่ได้มาเฉพาะผู้ชายที่เข้าร้าน
สาวเขาก็เข้าร้านเหมือนกัน
ก็แปลว่ามันต้องอร่อยเด็ดด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องไปลองฟังเสียงของเจ้าของร้านดูครับว่า
ที่มาที่ไปของไอเดียการทำร้านแบบนี้มายังไงกันเนี่ย
เพราะว่าเราเป็นแม่ค้าหน้าใหม่แล้วก็เป็นวัยรุ่นด้วย คนก็มองว่าหูวัย
ทำจะอร่อยเหรอจะกินได้เหรอใช่ป่ะทีนี้เราก็เลยบอกว่าไปขายกีฬาฟุตบอลนะคะมีนักกีฬาหนุ่มๆเต็มเลย แล้วก็กองเชียร์ก็หนุ่มๆทั้งนั้น
อะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าทำยังไงนะจะให้นักกีฬาหนุ่มๆกับ กองเชียร์หนุ่มๆอะมากินก๋วยเตี๋ยวร้านเรายุ้ยก็เลยบอกว่าเอาเสื้อสายเดี่ยวอย่างเงี้ยเราก็เออมันใส่แล้วมันก็ดูดีนะ น่ารักดีเด็กๆ

เอาจริงก็เป็นไอเดียที่สามารถดึงดูดลูกค้า

ถูกต้องเอาล่ะไปดูกันหน่อยว่ามีเมนูอะไรกันบ้าง

ขายราคาเพียงชามละยี่สิบบาทเท่านั้น
นี่ไงถูกมากเลยก็มีคุณผู้ชมบอกว่าคุณชนะเมาเลย

หรือจะเหมามาให้คุณชนะทานก็ได้นะคะ เออ ก๋วยเตี๋ยวน่าทาน ลอง

เตี๋ยน่าทานจริงที่จังหวัดสมุทรสงคราม
แวะกันไปได้นะครับขายอยู่แถวไหนก็เดี๋ยวโทรไปสอบถามไหม
ผมมีหมายเลขโทรศัพท์ให้นะ เออขึ้นได้เลยไหม เอาสิ
หมายเลขโทรศัพท์ให้ด้วยแล้วกันนะแล้วก็เผื่อโทรไปสอบถามว่าร้านเขาอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
แล้วก็ไปทานกันอะหมายเลขโทรศัพท์บอกหน่อยแล้วกันเป็นข้อมูลนะครับ ค่ะ

ค่ะคุณชนะจำได้แล้วด้วยตอนนี้
ก็โทรไปสอบถามกันได้ว่าร้านอยู่ที่ไหนอย่างที่บอกแหละคุณ
ถ้าเกิดว่าขายแบบรสชาติมันไม่อร่อยจริงก็คงขายไม่ดีขนาดนี้นะ
เหนือจากการสร้างจุดขายจุดเด่นของร้านแล้วรสชาติแล้วก็ความสะอาด
คือสิ่งสำคัญของการขายอาหารด้วยนะคะเอาล่ะคุณผู้ชม
อย่างที่เห็นว่าดิฉันเต้นท่านี้ในช่วงแรก นี่มันท่าอะไรเนี่ย
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไม้เสียบมันจะถูกไม้เสียบ
มันถูกไม้เสียบแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปทาน
ไก่ย่างถอดเสื้อสูตรเด็ดร้านนี้ก็เนี่ยเขาขายมานานแล้วขายมาเป็นสี่สิบปีแล้วค่ะ
ขายจนใช่สร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยนะคะ
แต่ตอนนี้ขายเฉพาะในช่วงงานบุญเท่านั้นอยู่ที่จังหวัดสงขลานั่นเอง

เพียบเลยกำลังยืนเลือกไก่ย่างเจ้าอร่อยเก่าแก่
ที่ทำมานานสี่สิบปีนะคะรู้จักกันในชื่อของไก่ย่างถอดเสื้อ
อย่างที่บอกไปตั้งอยู่ที่ตำบลท่าข้ามอำเภอ

ส่วนเจ้าของไก่ย่างรสเด็ดนี้คือ
นางประจิตชูโตชนะหรือว่าป้ากิม

กิมคนนี้นะเขาเป็นคนคิดค้นสูตรไก่ย่าง

ปัจจุบันค่ะทำขายเฉพาะตามงานวัด

จะเดินมาสวยแล้วเข้าไปซื้อเลย

เขาบอกต้องสั่งจองล่วงหน้าเท่านั้น

ลับความอร่อยที่มันแตกต่างจากเจ้าอื่น

หมักไก่อย่างเช่นขมิ้น

รวมถึงเครื่องปรุงอื่นแล้วก็น้ำจิ้ม

ทั้งหมดเป็นสูตรเด็ดที่คิดค้นขึ้นมาด้วยตัวเองทั้งหมด

ใส่ลงไปที่สำคัญก็คือ

เวลาย่างเนี่ยก็จะได้ไก่ที่เหลือง
น่าทานแล้วก็หอมอร่อยนะ

ถูกต้องนะฮะไก่ย่างเนี่ยก็จะทานแบบธรรมดาก็ได้
หรือว่าจะผสมน้ำจิ้มตามที่ลูกค้าชอบก็ได้เหมือนกัน
เพราะว่าสูตรเด็ดของร้านเนี่ยคือน้ำจิ้มสีแดงที่เราเห็นอยู่

โดยการทำขายแต่ละครั้งจะใช้ไก่ตั้งแต่สิบกิโลกรัม

ว่าจะเป็นงานบุญงานเล็กงานใหญ่ขนาดไหน

ปัจจุบันทำขายจนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยค่ะ

แล้วก็ส่งลูกเรียนจบถึงปริญญาตรีมาแล้วนะคะ

ใช่ก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนมาขอซื้อสูตรไก่ย่าง
ในราคาสองแสนบาทนะคุณ

เพราะว่าต้องการคงเอกลักษณ์ของครอบครัวเอาไว้
แล้วก็กลัวว่าถ้าเกิดคนอื่นซื้อสูตรไปทำ
แล้วถ้าทำไม่อร่อยเนี่ยมันจะเสียชื่อรสชาติมันก็จะผิดเพี้ยนไปด้วยนะคะ
ส่วนที่มาของชื่อไก่ย่างถอดเสื้อมาดูกัน
ก็คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาสามีของป้ากิมเขาย่างไก่

ลูกค้าก็เลยเรียกกันติดปากออกมาตลอดเลยว่าไก่ย่างถอดเสื้อ
จนกลายเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างของร้านมาถึงทุกวันนี้นะคะ
แต่ตอนนี้เนี่ยคุณสามีไม่ได้มาช่วยป้ากิมถอดเสื้อ

กิมจะถอดขายเองก็ไม่ได้

คือผู้ชายถอดเสื้อขายมันก็ยังโอเค

ร้อนมันขอดเพราะว่ามันมีที่มาไม่เกี่ยวอะไรกับเออ
อันนี้คนเขาเรียกติดปากกันเอาเองว่าไก่ย่างถอดเสื้อ
แต่ว่าอย่างที่บอกนะขายดีจริงเห็นไหม
เราไปถ่ายเนี่ยโอ้โหคนมาตลอดเวลาเลยอะ

ใช่น้ำจิ้มสีแดงที่เป็นสูตรเด็ดเฉพาะ
ขายแบบคนขอซื้อเท่าไหร่ไม่ขาย
โอ้โหเอาล่ะถ้ามีโอกาสก็ต้องไปลองแวะชิมกันนะครับ

เรื่องราวของกินยังมีมาให้ดูอยู่ตลอดเลยทีเดียว

กันจนแบบโอ๊ย ช่วงนี้จัดหนักจัดเต็ม
เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปนะครับที่จังหวัดสุโขทัยไปทานโรตีหน้าพิซซ่า
พิซซ่ากับโรตีมันมารวมกันได้ยังไง

แต่นี่ทีเด็ดของเขาอยู่ตรงนี้
เทหน้าพิซซ่าลงไปเมื่อสักครู่นี่แหละ
ชาวตำบลทุ่งหลวงอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย
เขาบอกว่าที่นี่ไม่เหมือนใครเพราะว่ามีโรตีหน้าพิซซ่าขายอยู่ด้วยที่เห็นอยู่นี่แหละ
เป็นชีสก็มีนะแล้วก็มีใบอาริกาโน่เพิ่มความหอมเข้าไป
โอ้โหน่าทานมากเลยทีเดียวครับ
เราก็จะมีมะพร้าวลูกเกดฝอยทองเนี่ยค่ะ ข้าวโพด วันหนึ่งลงทุนประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย วันหนึ่งอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพันบาท โอ้แล้วขายได้เท่าไหร่ห้า
ถ้าสูงสุดเลยที่เคยขายได้จะอยู่ที่ สองพัน บาท ใช่ อืมกำไรเท่าหนึ่งแล้วนะ ทำไมถึงคิดมาท
โรตีขายอย่างเงี้ย ทำโรตีก็จริงๆตอนแรกทำงานอยู่กรุงเทพค่ะ แล้วก็ลาออกมาอยากกลับมาดูแลแม่
นี่ไงอยู่กรุงเทพทำงานที่กรุงเทพมาก่อน
หลีกหนีความวุ่นวายของที่กรุงเทพมาอยู่ที่บ้านเพื่อที่จะได้ดูแลคุณแม่ด้วย

แล้วการทำโรตีแบบนี้เธอบอกว่าศึกษาแล้วก็ทดลองทำเองจากในยูทูปในอินเตอร์เน็ตนะ
ลองผิดลองถูกจนเจอสูตรที่ใช่แบบที่ลูกค้านั้นชอบ

โอ้โหเมนูโรตีที่หลากหลายถูกอกถูกใจ
วัยรุ่นแถวนั้นเขาบอกว่าชอบมาก

ซื้อกันเพียบเลย ใช่ โรตีธรรมดาก็มี กล้วยใส่ไข่ธรรมดาก็มีหรือว่าจะเป็นพิซซ่าก็มีใช่ไหม

ขายดีมีรายได้วันละกว่าพันบาท
และที่ขาดไม่ได้คือการเอาใจใส่ลูกค้าทั้งเรื่องของรสชาติ
ปริมาณที่คอยปรับปรุงดัดแปลงตามความชอบของลูกค้าเลยทีเดียว

โดยเฉพาะโรตีหน้าพิซซ่าที่มีส่วนผสมทั้งแฮมปูอัดไส้กรอก
แล้วก็ลาดด้วยซอสพริกมายองเนสและมะเขือเทศโรยหน้าด้วยออริกาโนแล้วก็

มันจะยืดหน่อยชวนรับประทานจริง
ราคาราคามาดูกันหน่อยว่าแพงไหม

ขายในราคา๔๐บาทครับสำหรับหน้าพิซซ่าเพิ่มชีสนะครับส่วนพิซซ่าธรรมดาชีสละ๓๐บาทแพงไหมล่ะ

ถูกมากส่วนโรตีแบบธรรมดาราคาเจ็ดบาทใส่ไข่สิบสี่บาทเท่านั้น

แต่ถ้าน่ารักก็โอเคนะคะ
เรื่องราวของของกินยังไม่หมดเท่านี้คุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูของกินที่มีไอเดียเก๋น่ารัก
ร้านนี้ขายอยู่ในจังหวัดสุราธานีค่ะ
เด็ดของเขามันคือซอสที่มีให้เลือกถึงสามสิบห้ารสนี่แหละคุณ

มันจะอร่อยขนาดไหนนะคะเก๋ไก๋ขนาดไหน
ติดตามกันได้ในช่วงของตลอดกินค่ะ
ไอเดียการนำอาหารทะเลไม่ว่าจะเป็น
หอยนังรมหอยแมลงผู้หอยแคลงปลาหมึกหนวด
ปลากระพงชิ้นและกุ้งสด
ไปใส่ในถ้วยตะไลใบเล็กแบบนี้

นำไปวางบนเตาไฟร้อน

แม่เห็นแล้วถึงกับน้ำลายสอ

ชวนให้รับประทานกันจริงค่ะคุณผู้ชม
นับว่าเป็นการรับประทานอาหารรูปแบบใหม่
ที่เอาใจคนทุกวัยกันไปเลย
แถมคุณพ่อค้าที่มีชื่อว่า
นายเนติลักษณ์สุดที่รักเจ้าของร้านอิ่มอร่อย
แห่งเมืองสุราธานียังมีหน้าตาน่ารับประทาน

ไปเจอเมนูนี้ที่ประเทศเวียดนาม

จนมีความคิดว่าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีบ้านของคุณพี่เขาเนี่ย
เป็นแหล่งวัตถุดิบอาหารทะเลที่ขึ้นชื่ออยู่แล้ว

โดยเฉพาะน้ำซอสพริกแกงปักใต้บ้านเรา

แต่ที่อยากที่จะแนะนำนะครับ

ของเราเนี่ย คือผมเน้นขายคนใต้อยู่แล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นพริกแกงของใต้แท้ๆ
เนี่ยคุณจะมีมีรสชาติค่อนข้างเผ็ดร้อน

ทางร้านก็ยังมีซอสรสชาติอื่น

อาทิซอสมะเขือเทศซอสเย็นตะโฟซอสไข่ซอสสลัดวาซาบิ
ซอสกะปิหวานและซอสเครื่องแกงส้มให้ลูกค้าได้เลือกรับประทานกันด้วยล่ะค่ะ
จึงเป็นที่มาของเมนูเก๋นี้ที่พ่อค้าตั้งชื่อว่าซีฟู้ดช็อตนั่นเอง
ซึ่งขายดิบขายดีเพราะเขาขายเพียงถ้วยละยี่สิบบาทเท่านั้น
แม่เจ้าเรียกได้ว่า ยี่สิบ บาทได้สารอาหารจากอาหารทะเลแบบเน้นๆเลยแหละค่ะ
เสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงผักสดทั้งแครอทมะเขือเทศยอดกระถิ่นถั่วพู
แตงกวาและถั่วฝักยาวแบบไม่อั้นกันเลยทีเดียว
ทำให้ลูกค้าพากันไปลองรับประทานอย่างคึกคักและบอกว่าถูกใจรสชาติมากเลยล่ะค่ะ
ยังไม่เคยเจอเลยค่ะแปลกมากเลยนี่เพิ่งเคยเจอ
รสชาติ รสชาติเหรอเด็ดเลย จัดว่าเยี่ยมมาก ค่ะ
กับราคาครับ ราคาคะสมราคามาก
ใครอยากลองไปรับประทานก็แวะไปได้ที่ร้านอิ่มอร่อย
สุราธานีเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็น
จนถึงห้าทุ่มของทุกวันจ้า
นี่ได้มาสักถ้วยสองถ้วยนะยกสดยกสดอย่างนี้เลย
ยกรถเลยเหรอคุณ เขามีช้อนตักให้นะเออ ลาดใส่หน้า
แต่ว่าที่สุราธานีเนี่ยเรื่องของอาหารทะเลเนี่ยมันสดมาก

หอยนังรมน่ากินมาก
มันต้องสดมากแน่เลยเนาะคุณ

แล้วที่สำคัญมันถูกมากช็อตหนึ่งยี่สิบบาทเอง
เลือกทานกันไปอิ่มให้พุงกางกันไปเลยค่ะ

พักเรื่องราวของของกินเอาไว้สักครู่นะ

ช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องราวที่น่าสนใจ
มีเรื่องราวแปลกเด็ดอะไรมาติดตามนั้น
ติดตามกันได้ในช่วงหน้าครับ